มาดูเหตุการณ์นะคะคือเมื่อคืนเนี่ยเกิดขึ้นนะคะ
ก็คือเป็นกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์มาสามคันนะคะ
หลังจากนั้นไปประกบวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง
แล้วก็ปลาระเบิดใส่เขายิงใส่เขากระสุนเนี่ยไปถูก
ด้านข้างของเด็กผู้ชายอายุสิบสี่ปีได้รับบาดเจ็บ
แต่ว่าตอนนี้อาคารปลอดภัยแล้วนะคะ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลที่มาที่ไปมันเป็นยังไง

ปากซอยประชาร่วมใจ ห้าสิบสองทับหนึ่ง แถวมีนบุรี
จากการสอบถามเหตุการณ์นะคะจากคนที่บาดเจ็บ
ก็คือเมื่อสักครู่นี้ที่นั่งอยู่บนรถกู้ภัยเนี่ยนะ

บอกว่าเขากับเพื่อนจะออกไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็เห็นรถจักรยานยนต์มากัน สามถึงสี่ คันแต่ละคันมากัน สาม คน
เข้ามาใช้ปืนยิงกลุ่มของเขา
กระสุนนัดหนึ่งมันถูกที่ด้านข้างของตัวเขา
และหลังจากนั้นกลุ่มนี้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
นี่คือข้อมูลของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเล่าให้ฟัง
มาถามอีกคนนึงเพื่อนที่ไปด้วยกันเนี่ยนะคะ

บอกว่าตอนแรกที่มันจะเกิดเหตุการณ์ขึ้น
เขาเห็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ขี่รถจักรยานยนต์
เข้ามาลักษณะมาดูลาดเหลาของกลุ่มตัวเองอยู่พักนึง
แล้วก็ก่อเหตุนี่แหละทั้งคว่างระเบิดใส่
ทั้งยิงปืนใส่ช่วงนั้นเขาตกใจ
วิ่งหนีไปหลบอยู่ในซอยแล้วก็โทรแจ้งตำรวจนะคะ
แต่ข้อมูลยืนยันตรงกับผู้บาดเจ็บก็คือ
ไม่เคยรู้จักหรือมีเรื่องกับใครมาก่อน
เขาเดาว่าน่าจะเป็นการยิงผิดตัวแน่นอน

หนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่นี่เป็นผู้หญิงนะอายุสิบหกปี
เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้ค่ะ
เขานั่งอยู่ที่ซอยประชาร่วมใจสี่
คือช่วงแรกนั่งเล่นกันอยู่ประมาณสิบคน
โดยมีรถจักรยานยนต์จอดอยู่สองคัน
ผู้หญิงห้าคนผู้ชายห้าคน

เที่ยงคืนครึ่งเห็นกลุ่มวัยรุ่นมากันห้าคัน
รวมแล้วประมาณแปดคนตรงมาที่กลุ่มของพวกเธอเลย
จากนั้นกลุ่มวัยรุ่นโยนระเบิดมาใส่

เธอก็เลยบอกว่าจริงก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นระเบิดหรือเปล่า
แต่เสียงมันดังเอาเป็นว่าเป็นระเบิดหรือเป็นระเบิดแล้วกันเนี่ยนะคะ

หลังจากนั้นคนชื่อแฟรงค์ตะโกนถามว่า
ใครเอาเมียกูมา ใครเอาเมียกูมา อ่าเนี่ยถามแบบนี้เลย อ๋อเหรอ
พอสิ้นเสียงยังไม่มีทันใครตอบแฟรงค์เลยนะ
และเขาบอกด้วยนะบอกข้อมูลด้วยแฟรงค์เป็นลูกตำรวจ
ยังไม่มีใครทันได้ตอบแฟรงค์เลยค่ะ
มาเลยค่ะโป้งสองนัด
ทุกคนวิ่งหนีเอาตัวรอดนะคะส่วนกลุ่มนั้นหลังจากยิง
หลังจากคว่างวัตถุเสียงดังเข้ามาในกลุ่ม
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปทันที
หันมาเห็นค่ะรุ่นน้องอายุสิบสี่ปี
คนที่บาดเจ็บคนนี้เมื่อสักครู่ถูกยิงไปหนึ่งนัด
ฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
มาว่าไอ้นี่ใครเอาเมียกูมาแล้วทีนี้พวกหนูอะไม่รู้เขาบอกว่าใครชื่อบาสแคะพาเมียกูมาแล้วพวกมันก็ยิง
กัน คือในกลุ่มนั้นคือรู้จักคนหนึ่งชื่อแฟรงค์ ใช่ค่ะที่เป็นลูกตำรวจ เขามาได้ไหมคืน มาค่ะเมื่อคืนเขาเป็นคนยิง เขาเป็นคนยิงเลย
ตำรวจมีเรื่องหลายเรื่องที่ตรวจสอบ
ทั้งพยานในที่เกิดเหตุทั้งกล้องวงจรปิด
นอกจากนี้หนึ่งอย่างที่ต้องตรวจสอบเนี่ยนะคะ
ก็คือมือยิงที่มีคนอ้างว่ามือยิงเป็นลูกของตำรวจ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวตรวจสอบให้ว่า
มันเป็นการแอบอ้างหรือเปล่าค่ะ